คนนี้ก็เป็นคนขับรถบรรทุกเหมือนกัน
เจ้าตัวบอกว่าเคยใช้สติ๊กเกอร์เหมือนกันคุณผู้ชมครับ

คุณสมชายคุณสมชายสวัสดีครับ

เคยใช้สติ๊กเกอร์เหมือนกันใช่ไหมครับ

ทุกวันนี้คือยังใช้อยู่ไหมครับหรือว่าเลิกแล้ว

ในเมื่อเราใช้สติ๊กเกอร์แล้ว

การบรรทุกเขาก็มีลิมิตให้เรา

จะมากวนใจเราก็จะโทรหาทาง

เจ้าของสติ๊กเกอร์นะครับ ครับ

ซึ่งผมมองว่ามัน

ตั้งแต่อุปกรณ์
ไม่ครบอะไรประมาณนี้ครับ

เจ้าของสติ๊กเกอร์บอกว่าช่วงนี้
ยังยังทำไม่ได้นะครับ

ตอนนี้พอสื่อออกมาอย่างนี้

เขาบอกว่ายังของงดไว้ก่อน

เพราะตอนนี้สื่อออกแรงมากเลย

ครับ เดือนเดือนหนึ่งนี่คุณสมชาย

มันจะมีตั้งแต่เริ่มต้นที่สามพันถึงเป็นหลักหมื่นนะครับ
แล้วแต่ว่าเราจะวิ่งที่ไหนนะครับ
ภาคไหนได้ภาคไหนได้ประมาณนี้ครับ

ส่วนมากก็จะอีสานแล้วก็ภาคกลางเข้าปริมณฑลนะครับ
อีสานและภาคกลางเข้าปริมณฑลเหรอครับ

ขนส่งอะไรครับสำหรับคุณสมชาย
เป็นพวก เกษตรครับ

ที่ผ่านมาตอนจ่ายไปแล้วเนี่ยมันเคยมีปัญหาตามมาอีกบ้างไหมครับ

คิดจะหยุดหรือว่าจะเลิกจ่ายสวยแบบนี้ไหมครับ
ต้องดูอีกทีนึงนะครับว่า
เจ้าของสติ๊กเกอร์เขาจะทำต่อไหม
แต่ถ้าหากว่าไม่ทำ
เราก็คงต้องวิ่งตามกฎหมายล่ะครับ
แต่ถามว่าวิ่งตามกฎหมายแล้วเหลือไหม

ในการที่เราบรรทุกได้มากขึ้น

ถ้าบรรทุกเหลือเยอะนะครับ
ทุกคนจึงยอมซื้ออะครับ

เรายังวิ่งรถส่งของได้ปกติอยู่ไหมครับ
ช่วงนี้งานน้อยด้วยครับ
ก็วิ่งสามวันเที่ยวอะไรประมาณนี้ครับ
มีบางคนบอกว่าการติดสติ๊กเกอร์ครับ

ออนุญาตนะพูดภาษาชาวบ้านเลยนะคือติดก็ซวยไม่ติดก็ซวย
มันคือยังไงฮะ เอ่อ
ถ้าติดเนี่ยผมว่ามันสบายใจกว่าครับ
อืมครับ ดังนั้นบางบางคันเนี่ยหนึ่งดวงก็อาจจะจบ
ถ้าราคาหลักหมื่นขึ้นไปก็ข้ามได้หลายจังหวัดเลยครับ
แต่ถ้าหากว่าจ่ายราคาถูกกว่านั้นเป็นหลักพันต้น
อาจจะต้องซื้อหลายดวงหน่อยเพื่อจะเคลียร์หลายๆทางหลายๆปัญหา
ใช่ครับแต่ของผมใช้เป็นหลักหมื่นขึ้นนะครับเพราะผมวิ่ง หลายหลายจังหวัดครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ยทางสหพันธ์เองก็เคลื่อนตัวค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าต้องการจะแก้ปัญหานี้ทลายปัญหานี้ให้มันสิ้นซากเลยในบรรดาคน
ขับรถบรรทุกด้วยกันเนี่ยตอนนี้เสียงไปในทางเดียวกันไหมครับเห็น
ด้วยไหมครับกับการที่ออกมาแก้ปัญหานี้ทลายปัญหาสวย เราจะได้ไม่ต้อง
ไปจ่ายเงินส่วนนั้นนะครับคุณสมชายเก็บเงินเอาไว้เลี้ยงลูก

ก็อยู่ที่ว่าถ้าทุกคนอยู่ในกรอบกติกาเดียวกันนะครับผมคิด
ว่ามันก็ดีนะครับรถผมก็ไม่พังด้วยนะครับแต่ทีนี้ที่มันเกิดข้อ
ล่อใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะต้องทำให้เราแบกน้ำหนักมาก
กว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ ครับ

หน่อยนะฮะการที่เราบรรทุกเกินแล้วเหลือเยอะเมื่อเทียบกัน
กับเงินที่เราต้องจ่ายค่าสวยไปแต่ละเดือนเนี่ย
บวกลบคูณหารแล้วอันไหนที่มันเต็มเม็ดเต็มหน่วย

ถ้าเทียบกันแล้วจ่ายสวยมันจะเหลือเยอะกว่านะครับ
แต่ตอนนี้เขาแก้ปัญหาจริงจังมากส่วนตัวของคุณสมชัย
เชื่อมั่นแค่ไหนมองว่าจะแก้ปัญหานี้ได้ไหมครับ
ก็อยากให้แก้ไขแล้วก็ให้เท่าเทียมกันหมดนะครับ
แล้วการแข่งขันมันจะได้ไม่ต้องมาเหลื่อมล้ำกันนะครับ อยาก
อยากให้ทางสหพันธ์หรือสมาคมต่าง
ทำให้อยู่ในกรอบเดียวกันได้ก็ดีนะครับ
รถก็จะไม่พังด้วยนะครับ
ผมก็ก็ไม่ต้องแบกน้ำหนักนะครับรถก็ไม่เสีย
คือใจลึกของเราเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะจ่ายเท่าไหร่ถูกไหมครับ

แต่มันจำเป็นด้วยสถานการณ์
แต่ ถ้าหากว่า แก้ปัญหานี้ได้เราโอเค ใช่ ครับ

คุณสมชายวิ่งรถมานานแค่ไหนแล้วครับ

สมัยตั้งแต่ใช้ ยังไม่มีสติ๊กเกอร์นะครับ
โยนตามป้อมกันประมาณนั้นนะครับภาษารถบรรทุก
ตั้งแต่เป็นข่าวช่วงนั้นเลยคือมีตั้งแต่เรียกรับเงินโยนตามป้อมทิ้งตามทางแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบสติกเกอร์
ใช่ครับก่อนที่จะมีสติ๊กเกอร์ด้วยครับ
ปัญหาตอนช่วงนี้มันหนักมากที่สุดเท่าที่เราเคยเจอเคยจ่ายเลยไหมฮะ ใช่ครับ

แต่ว่าที่ผ่านมานี่เราก็มีหน่วยงานที่เขาเอาจริงเอาจังในการปราบปรามแก้ปัญหาทุจริตเยอะเหมือนกันนะครับ

อยากให้ให้ทางสหพันธ์เอาจริงเอาจังนะครับแล้วก็ทุกคนก็จะได้เข้าไปอยู่ในกรอบเดียวกันนะครับ

ครับเพราะว่า
หน้าร้อนเนี่ยเราแบกน้ำหนักไปเราต้องวิ่งกลาง

เพราะน้ำหนักที่กดลงมาบนยางทำให้ยางระเบิดได้ง่ายกว่าปกติ อืม เสี่ยงอันต

เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ